แล้วครั้งนี้นะฮะโอ้โห
คือจับยากแต่ตำรวจเก่งจับได้
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับพระภิกษุ

โอ้ โหเนียนกริปนะฮะหวังจะตบตาเจ้าหน้าที่ไงจะส่งลงใต้ เนียนมาก
ตำรวจเข้าตรวจค้นที่บ้านเช่าซอยเพชรเกษมหกสิบเก้าครับ
แขวงแล้วก็เขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้นแบบนี้เนี่ยฮะที่เนี่ย
แล้วก็คนที่อยู่ในบ้านคือพระวิทยาวัฒน์หรือว่าชัยแทร่ย่าง
อายุยี่สิบแปดปีพระลูกวัดดงยางตะบนบ่อทองอำเภอบางรกรรม
จังหวัดพิสุนโลกฮะท่านนี้แหละครับ
ในบ้านพบไอซ์สองร้อยห้ากิโลกรัมอะนะฮะและเฮโรอีนแปดสิบเก้าแท่งน้ำหนักสามสิบเอ็ดกิโลกรัม
บรรจุอยู่ในรังกระดาษแล้วก็สังกฐานกว่าสิบถุง
มูลค่ารวมทั้งหมดประมาณ ห้าสิบห้า ล้านบาทครับ
สอบถามพระวิทยาวัฒน์อ้างบอกว่ารับยาเสพติดมาจากเครือข่ายอีกทอดนึง
แล้วก็นัดพบกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็จะเอายาเนี่ยมาพักไว้ที่นี่นะครับ
แล้วเช้าวันนี้เนี่ยจะเอายาเสพติดเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยลำเลียงใส่รถตู้
จะส่งต่อปลายทางจังหวัดระนองนะครับ
โดยจะใช้ถุงสังกฐานเนี่ยอำพรางว่าเป็นการเอาของไปบริจาค
พระรูปนี้พบว่าบวชอยู่ที่พิสุนโลกมาแล้วหนึ่งพรรษา
แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีประวัติต้องโทษในคดียาเสพติดที่จังหวัดเชียงราย
แล้วก็มาบวชนะครับแล้วก็ยังมาก่อเหตุซ้ำอีกครับ
ลองฟังพฤติการฮะ มาค้ายาเงี้ย ได้ที่ไหนกันน่ะ นะ
ตั้มรถพร้อมยังเปลี่ยน คราวแล้วติดนานเท่าไหร่ คราวที่แล้วติด
มาเท่าไหร่ อยู่ไอ้สาม อะไรนะ

ไปเอาไปศึก อะไรฟัง

เทพสอน ใครสอนใครเนี่ย พระ เออ

พลตำรวจโทชินพัฒน์สารสินนะครับ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยบอกว่า
หลังจากนี้เดี๋ยวจะขยายผลถึงเครือข่ายดังกล่าวนะครับ
เรื่องต้นทราบว่ามีเครือญาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่รอรับของอยู่ที่ละนองได้แล้ว

ถ้าส่งยาเสพติดได้เขาจะได้รับค่าจ้างหนึ่งล้านบาทนะครับ
ตำรวจจึงควบคุมตัวพระรูปนี้ไปลาศิกขา

ค่าจ้างของท่านจะมากแค่ไหนก็ตาม